มีหญิงท้องแก่ค่ะอายุสามสิบนะคะ
อยู่ดีเนี่ยเหมือนมดลูกแตก
คือคุณหมอบอกว่ามดลูกแตกนี่คือมันหนักนะ

ทหารก็ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ไปช่วย
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สิบสี่เนี่ยค่ะ
ก็บินไปลงสนามบินแม่สอด

มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุสามสิบแล้วก็ท้องแก่มาก

หญิงสาวคนนี้ชื่อว่านางมะเยโซตุลระยะพิมลค่ะ
เป็นชาวบ้านบ้านยะโมคีตำบลอุ้มผาง

พอไปถึงเนี่ยก็ช่วยกันใหญ่เลยนะคะ
นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์นำส่งโรงพยาบาล

ก็นำนางมะเยโซที่ท้องแก่
ใกล้คลอดอาการเจ็บท้องอย่างรุนแรง
ก็ส่งไปที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะคะ

คุณหมอบอกว่ามดลูกแตกมันน่ากลัวมากนะคุณภาคภูมิ

ทางตชดที่ดูแลเนี่ยเขาก็ประสานด่วนไปที่พันเอกอาสลหภูลสุวรรณ
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่
ขอให้เฮลิคอปเตอร์มาช่วยหน่อย

ลูกแตกนี่เป็นอาการที่เกี่ยวกับการตั้งคัน
ที่เป็นภาวะฉุกเฉินทางสูติกรรมนะฮะ
เป็นอันตรายต่อทั้งแม่แล้วก็เด็กนะครับ
เพราะว่ามันคืออาการฉีกขาดของกล้ามเนื้อมดลูก

แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าทั้งแม่ทั้งลูกในท้อง
อาการเป็นยังไงเพราะว่าอยู่ในห้องผ่าตัด